ผมว่ามันเป็นปัญหาทุกบ้านตอนนี้นะครับ
ลูกก็คนนึงละติดมือถือ
สามีภรรยาผัวก็อาจจะติดเกม
ใช่นี่แหละปัญหาทุกบ้านแต่บ้านนี้หนัก
เมียพาลูกสามขวบหนีไปเลย
แล้วถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้อยู่ไหนติดต่อไม่ได้
คุณผู้ชมมาดูนายบัณฑิตพานิชกุลอายุสามสิบเก้าปีเขาขับรถแท็กซี่นะ
เอาเรื่องราวเศร้าใจของเขาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
คือตามหาเบียร์เบียร์คือใครอะ
เบียร์อายุสามสิบสามปีเป็นเมียพี่เขากับลูกสามขวบ
นี่เด็กน้อยคนนี้สามขวบ
หายไปด้วยกันตั้งแต่วันที่เจ็ดกันยายนตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้
สาเหตุมาจากเขาได้ไปเตือนภรรยาเตือนเมีย

ใช่นะครับเปิดสลับไปสลับกันมาแล้วผมก็เป็นนะจนทะเลาะกันครับ
เมียเนี่ยอยู่กันมาสิบเก้าปีมีลูกด้วยกันสามคนแต่ตอนนี้พานะฮะแต่หมาย
หมายถึงสามีนะพาลูกคนเล็กเนี่ยแยกไปอยู่ที่บ้านแม่ยาย
ที่อำเภอปากเกร็จจังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่วนเขาเนี่ยอยู่กับลูกสองคน
คือเมียไปอยู่กับแม่ยายเขาอยู่กับลูกสองคนนะครับที่บ้านพักแถวคลองเจ็ด
จังหวัดปฐุมธานีแต่ก็ยังคงไปรับเมียนะไปรับเมียกับลูกเล็กไปกินข้าวด้วยตามปกติ
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาเธอ ไหนฉันขอดูโทรศัพท์เลยเธอเล่นจังเลยเธอเล่นอะไร
เธอคุยกับใครเธอบอกว่านะ เอาไปดูก็ได้ปรากฏว่าเขาไปดูแล้วไปเจอเมีย
ไปแท็กซี่คันนี้ พอวันรุ่งขึ้นแปดกันยายนก็ไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ด
นี่เขาชี้ด้วยเขาจำได้ต่อให้ลางก็รู้ว่าเมีย
ผ่านไปเกือบยี่สิบวันแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลยอยู่ไหนนะเธอ
นายบัณฑิตบอกกังวลน่ะกังวลอะไรอะพี่
หนึ่งนะเมียเนี่ยหายไปจะสองจะหลงกลคนในโซเชียลมีเดียหรือเปล่า
ก็เลยเอาหลักฐานนะครับการใช้โซเชียลมีเดียของเมียมาให้ดู
นะครับว่าหนึ่งวันเนี่ยเมียเล่นอะไรบ้างนี่นี่เล่นโซเชียลมีเดียเยอะมาก
ส่วนใหญ่จะหนักวันอะไรพุธพฤหัสโอ้แล้วเสาเยอะสุดเลย
มีข้อความค้างในแชทนะ ไม่อ่านอะ
เขาบอกว่าเนี่ยลองดูเนี่ยคุยเยอะ ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบแชทน่ะครับ
นี่ที่ค้างอยู่น้อยกว่าน้ำแข็งเยอะ

ที่สำคัญนะครับเมียเนี่ยออกจากบ้านไปเอาทองไปด้วยสองบาทอะ
และเงินสดอีกไม่ทราบจำนวนของแม่ยายติดตัวไปด้วย
ก็อยากให้กลับมาคุยกันดีนะเธอนะนะ
ลูกจะเข้าโรงเรียนแล้วกลับมาคุยดีดิ
อย่างคนที่เขาคุยด้วยรูปโปรไฟล์ก็ยังเป็นอวตารเลยอะไรเลย

ตอนนี้เขายังมีเงินมันยังดีอยู่แน่นอนครับ

ลูกผมจะอยู่ยังไงปีหน้าต้องเข้าโรงเรียน
มีอะไรกลับมาคุยกันถ้าไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว
กลับมาคุยกันแล้วก็หาข้อตกลงเรื่องลูก
ผมควรจะมีสิทธิ์ได้เจอลูกบ้างไม่ควรเจอแบบนี้ครับ
ฟังพี่แล้วฟังฝั่งเมียเขาบ้างไหม
นางหมวยนางหมวยอายุสี่สิบเก้าแม่ของเบียร์เมียพี่เขาอะ

บอกลูกสาวเนี่ยถูกลูกเขยทำร้ายอ้าว
ลูกสาวถูกลูกเขยทำร้ายร่างกายหลายครั้ง

ขี้หึงอะหึงจังเลย
แล้วเนี่ยหลานชายคนโตเคยส่งมา
บอกนี่พ่อทำร้ายแม่ทั้งตบทั้งตี
เหลือจะโดนฆ่าแล้วมั้งยายนั่น
เอา คืนก่อนที่ลูกสาวนะนะครับจะหายไปเนี่ย
ก็มาบอกว่าลูกเขยจะมารับ
ลูกสาวก็กลัวกลัวถึงขั้นไหนร้องไห้ไม่อยากกลับไป
แต่แม่บอกเอ้ยลูกผัวกับเมียกลับไปอยู่ไปคุยกันก่อนดีนะ
นี่แหละแต่สุดท้ายก็พาหลานหนีไปนะครับ

เป็นห่วงทั้งลูกทั้งหลานบอกกลับมาเคลียร์ซะยายขอ
ไม่ใช่ง้อนะโทรข่มขู่โทรด่าโทรอะไรตลอดเวลา

ใช่ แล้วก็นะอย่างว่าเขาก็มีของอยู่บ้าน
ใครจะไปไปก็ตายสิ ใช่ไหม
มีการขู่โชว์ปืนโชว์อะไรด้วยเหรอแม่?
มีนะเพราะแม่ก็ห่วงห่วงทั้งคู่แหละ
ทั้งลูกทั้งหลานนะนะ แล้วก็คือถ้าต่อมา
ก็คืออยากจะเหมือนกับว่าให้มาคุยกันมาเคลียร์ไปเลย
ให้มันจบไปจะยอมเลิกดีไหมอะไรอย่างนี้
เหมือนกับว่าก็มีหนี้เยอะเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วก็ล่าสุดก็เหมือนให้ลูกสาวอะ
พยายามกู้กับพวกแอปเงินกู้ทั้งหลาย

ก็นำโพสต์ของลูกเขย
ผมว่าไม่ใช่เรื่องติดโซเชียลอย่างเดียวหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจนะนี่อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรม
เมื่อกี้มีเรื่องแอปเงินกู้อะไรด้วยนะ มีหนี้ เยอะเนี่ย อ่าอ่า เนี่ย

ขู่บอกชีวิตเขาไม่มีอะไรจะเสีย
เขาเป็นคนเตี้ยที่พยายามจะกลับตัวเป็นคนดี
ผมแปลงคำ เออเออเออเขา เตี้ยหอหีบนะ
เขาเขียนเองแต่ถ้าเป็นคนดีแล้วทำร้ายโดนทำร้ายก็ต้องเอาสักตั้งแฮชแท็ก
เริ่มต้นสงครามประสาทแฮสแท็กมาดูว่าใครจะบ้าก่อนกัน
แล้วก็ยังมีแชทที่บัณฑิตเขาเนี่ยส่งรูปกระสุนปืนไปหาเมียน่ะมันแปลว่าอะไรวะส่งรูปกระสุนปืนไปหาเมีย เออนี่แหละ เอาไปขู่ไง
บอกกูได้แล้วกูพร้อมแล้ว

ซึ่งคุณยายหมวยนะคุณยายหมวยก็ไปลงบันทึกประจำวันที่ถูกขู่แล้วล่ะ
ส่วนลูกสาวแม่คิดว่ายายคิดว่า

นะเอาล่ะเอ้าพี่ต้องต้องเคลียร์ไปเรื่อง

พอฟังสองฝั่งแล้วมันก็ทะแม่งทะแม่งนะ

มันดูน่าจะมีเรื่องหลายเรื่องผสมกัน
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้หาคนกลางมาช่วยไกลเกลี่ยดีกว่า

เห็นใจนะครับ ก็เลยดูไม่น่าจะใช่แค่เรื่องของการติด